อุดรค่ะมีตีนแมวค่ะเข้าไปขโมยทรัพย์สินบ้านพักครูนะคะ
แล้วมันเป็นทองที่ครอบครัวนี้เขาเก็บสะสมเก็บหอมรอมริบมาห้าปี
น้ำหนักเจ็ดบาทแสนสี่หมื่นบาทเนี่ยนะคะหายไปเลย
และที่สำคัญเขาบอกว่ามีการไปขยับราวตากเสื้อชั้นในของลูกสาวด้วย
เออคือต้องการอะไรหลายคนก็ยังงงอยู่นะคะ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีไปตรวจสอบที่มีเหตุคนร้ายเนี่ยงัดบ้านในชุมชนไผ่ทองนะคะ
ลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปืนครึ่งไม้ค่ะครอบครัวผู้เสียหายก็ยืนรอให้การกับตำรวจเลยนะคะ
พาขึ้นไปดูบานเกล็ดที่ข้างบ้านนะคะคนร้ายเนี่ยถอดออกไปสี่แผ่น
แล้วก็ล่อตัวเข้ามารื้อค้นทรัพย์สินภายในบ้านหัวเตียงเอ่ย
ตู้เสื้อผ้าตู้พลาสติกเอยกระจุยกระจายไปหมดเลยค่ะเนี่ย
ถอดออกปุ๊บมันเข้ามาได้ทั้งตัวเลยคุณไม่ยากเลยนะคะ
ทีนี้พอตรวจสอบดูทรัพย์สินที่หายไปเนี่ย
เป็นทองรูปภัณฑ์รวมน้ำหนักเจ็ดบาทมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทค่ะ
นายสักกรินชีพจำเป็นคนนี้แหละค่ะผู้เสียหายเขาบอกว่า
เขาเป็นพนักงานบริษัทเอกชนส่วนภรรยากับลูกเนี่ย
เป็นครูโรงเรียนเอกชนในตัวเมืองอุดรธานีค่ะ
ซึ่งตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาออกไปทำงานกันคือกลางวันแสกอะค่ะ
กลับมาถึงบ้านกันตอนห้าโมงครึ่งโอ้โห
ทำไมบ้านมันรกอย่างนี้ทำไมมันกระจัดกระจายขนาดนี้
ไล่ตรวจสอบดูก็เลยรู้ว่าทองรูปภัณฑ์ที่สมาชิกครอบครัว
พ่อแม่ลูกเนี่ยเขาทำงานหามรุ่งหามข้ามเก็บสะสมรอมริบมา
หายไปตั้งเจ็ดบาทอะค่ะครับและที่สำคัญอย่างที่บอก
ที่ห้องลูกสาวเขา เขาจะซักเสื้อยกทรงตากเอาไว้บนราวในห้องนอนใช่ไหม
คนร้ายก็ย้ายราวอะค่ะขยับไอ้ราวตากชุดชั้นในเนี่ย
แขวนไว้ที่หน้าต่างห้องนอนแทนเขาก็งงว่าทำทำไม
จิตเหรอหรือยังไงก็บอกตำรวจบอกว่าช่วยตามตัวให้หน่อยเถอะ
เพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยทั้งในแง่ของชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินด้วย